สำหรับคุณแม่หน้าเด็กคุณนุ๊กสุธิดาโอ้โห
หลังจากที่เปิดตัวว่ากำลังคบหาดูใจกับแฟนหนุ่มนักกีฬาชาวมาเลเซียเป็นไง
มีดราม่าตามมาติดเลย จริงก็มีทั้งคนที่ร่วมแสดงความยินดี
แล้วก็มีกระแสดราม่าเกิดขึ้นนะคะเพราะว่าไม่รู้ไง
เวลาดาราจะคบกับใครเขาก็จะต้องมีการตรวจโปรไฟล์
ก็เลยกลายเป็นกระแสดราม่ากันเข้าค่ะ ค่ะ
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมต้องบอกเลยว่าหลายคนก็พลอยยินดี

ฝ่ายชายเนี่ยหนุ่มผู้กลุ่มหัวใจอดีตนักร้องวัยรุ่น
โปรไฟล์เลิศมากน้อยแค่ไหนกันโดยเฉพาะอย่างยิ่ง
หลังจากที่เพื่อนซีอย่างโก้ธีรศักดิ์ให้สัมภาษณ์กับไทยรัฐออนไลน์ว่า
งานแต่งของสาวนุ๊กกับแฟนนุ่มชาวมาเล
จะยิ่งใหญ่แล้วก็จะมีบุคคลเบื้องสูงของรัฐหนึ่ง
ในประเทศมาเลเซียมาร่วมงานด้วย
ทำเอาสาวนุ๊กฉุนขาดค่ะคุณค่ะ
ถึงกับมีการโพสต์ไอจีเดือดกันเลยทีเดียวนะคะ
ซึ่งล่าสุดก่อนที่เธอจะเข้าพิธีวิวาลในวันที่เก้ากรกฎาคมนี้
ก็ได้ออกมาชี้แจงถึงประเด็นนี้ให้เราได้ฟังไปฟังกันดูค่ะ
จริงเอาจริงนะไม่ได้โกรธเลย
เพราะถ้าเวลาที่โกรธเรื่องอะไรเนี่ยจะเงียบจะเป็นคนที่ไม่ค่อยเล่นไอจีอยู่แล้วอะไรอย่างนี้
แต่อยากจะให้บางคนอะไรอย่างนี้ไม่ใช่ทุกคนนะคะ
แค่มีบางคนเท่านั้นเองที่เวลาที่รู้ข่าวดารา
แล้วก็จะชอบแบบโฟกัสที่ว่าแฟนของดาราเนี่ยจนหรือรวย
แล้วถ้าเกิดดาราแต่งงานกับคนรวย
ก็ไปเมาส์มอยเขาแบบในทางเสียหาย
แต่อีกอย่างหนึ่งก็เป็นการแจงให้เข้าใจด้วยว่าแฟนเราจนมาก

จะได้ไม่เวลาเมาส์จะได้เมาให้ถูก
หรือเวลาจะด่าก็ด่าให้ถูกไปเลย
ว่าอี้นี่แฟนจนอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
เวลาที่เราแต่งงานอย่างนี้เราก็อยากให้คนโฟกัสที่ความรักใช่ไหมคะ
ว่าเราสองคนรักกันที่สองที่เราแบบแต่งงานกัน
เพราะว่าเราก็อยากจะทำให้ถูกต้อง

ก็จริงก็มีในเรื่องของการเสด็จอะไรอย่างนี้ค่ะ

จริงแล้ววันนั้นก็เป็นวันเกิดของพระราชินีรัฐนั้น
รัฐปริศนะคะแล้วก็พระราชินีท่านเสด็จ
อะไรอย่างนี้ค่ะด้วยเหตุไม่ใช่ว่ารวย
แต่ด้วยเหตุที่ว่านางทำคุณงามความดีอะไรก็แล้วแต่อะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็เลยมีการเสด็จเกิดขึ้นซึ่ง ไม่ได้เกี่ยวกับฐานะค่ะ